พื้นที่อื่นอย่างสงขลา

เขามีการติดป้ายรณรงค์นะคะ
เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโควิด

โอ้ยหลวงพ่อพระต่างเนี่ย
ยกป้ายเบอร์เรอเลยค่ะแล้วก็ไปติดกันเองเลย
ท่านเขียนกันเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวต้องดูกันหน่อยค่ะนี่เป็นบรรยากาศ
ตอนที่พระที่วัดเนี่ยนะคะก็ยกป้ายแบบนี้
แล้วก็เอาไปติดที่บริเวณหน้าวัด
คลิปนี้ค่ะในเพจวัดเรียบที่ตำบลบ่อยาง

เห็นไหมก็จะมีหลวงพี่ช่วยกันเป็นพระลูกวัดนะคะ
เอาป้ายโอ้โหมันใหญ่มากนะ
แล้วดูสิคะคุณผู้ชมป้ายใหญ่แบบนี้
จริงถ้าเกิดว่าอ่านเป็นสำเนียงใต้เนี่ย
ก็จะเข้าใจเพราะว่าป้ายเขาเขียนเป็นสำเนียงใต้เลย

ก็คือให้ใส่หน้ากากนั่งห่างล้างมือทุกคนนโยม
ส่วนใครไม่ปฏิบัติตามส่งผีไปหลอกที่เรือน
นี่ค่ะนี่ไม่ใช่แค่หน้าวัดอย่างเดียวนะที่มีป้าย
ในวัดเองก็มีป้ายรณรงค์ป้องกันโควิดหลายแห่งเลยค่ะ
ญาติโยมที่มาที่วัดนี้เนี่ยนะคะที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
แต่ละคนเนี่ยนะหยิบมือถือมาถ่ายบ้างอมยิ้มบ้าง
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำตามดูสิเดี๋ยวจะส่งผีไปหลอกที่บ้าน

นี่เป็นกุศโลบายจะทีเล่นทีจริงไม่รู้แหละ
แต่อย่างน้อยเนี่ยคนจะได้ตระหนักแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ
ส่วนเพจของทางวัดก็เขียนว่า
ทุกคนสามารถระงับโควิดได้ด้วยการอยู่บ้านตนเองสักสามอาทิตย์เท่านั้น
หากไม่ต้องการให้เชื้อโรคนี้อยู่ยาวนานไปเป็นปี
เออเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นเลยอยู่ที่บ้านดีกว่าสามอาทิตย์

แฮชแท็กช่วยกันแฮชแท็กช่วยป้องกัน
แฮชแท็กใส่หน้ากากนั่งห่างล้างมือทุกคนนโย
ท่านครับท่านครับใส่หน้ากากนั่งหางเหรอฮะ

น้ำหางภาษาใต้ สำเนียงสำเนียงไง
ปฏิบัติตามกันนะไม่งั้นเดี๋ยว ผีมาหลอกนะครับ ค่ะ